แต่เคสนี้ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะคะว่าใครเป็นคนยิงค่ะ
พ่อค้าขายผักคนนึงออกจากบ้านแต่ตีห้าครึ่งเพราะว่าจะไปเร่ขายผักตามหมู่บ้าน
ออกไปยังไม่ทันถึงสามร้อยเมตรเลยค่ะ
โดนลูกซองยิงเข้ากลางหลังตายคาที่กลางถนนเลยนะคะ
รถล้มสภาพแบบนี้ผักยังเต็มรถอยู่เลยอะค่ะ
ผู้ตายนะคะชื่อว่านายธริสมาเยอะอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตในลักษณะคร่อมมอเตอร์ไซค์ที่มีตะกร้าใส่ผักล้มอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
อยู่บนถนนสายบ้านวาวีแม่สวยในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ
ตำรวจสพแม่สวยเนี่ยลงพื้นที่แล้วก็สอบปากคำอดีตภรรยาของคนตาย
ก็บอกว่าเธอเนี่ยเลิกรากับนายธริศมานานแล้ว
แล้วเธอก็อาศัยอยู่กับลูกที่บ้านเช่าในหมู่บ้านประมาณสักสองสามปี
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันเป็นปกติ คนตายเนี่ยอยู่ที่บ้านเช่าริมถนนคนเดียว
สำหรับสาเหตุการตายเธอบอกไม่รู้จริงเพราะว่าคือพอแยกกันอยู่มาได้สองสามปีอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าผู้ตายจะไปมีเรื่องบาดหมางหรือว่าไปมีเรื่องราวอะไรกับใครบ้าง
เขาไปซื้อของนี่กี่โมงพี่ตอนทุกวันเนี่ยเขาออก เสร็จปุ๊บเนี่ย
นายทรงเดชเพื่อนบ้านของผู้ตายก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นนายธริศขี่รถมอเตอร์ไซค์ขนผักออกจากบ้านตอนตีห้าครึ่ง
่งหน้าไปบ้านโป่งกลางน้ำเพราะว่าจะไปเร่ขายตามหมู่บ้าน
ออกจากบ้านได้ประมาณสักสามร้อยเมตรเนี่ยได้ยินเสียงเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เร่งบรึ้นเสียงดังเลย
ตอนแรกนึกว่าโอ้โหวัยรุ่นแข่งมอเตอร์ไซค์กันแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
ปรากฏพอเดินออกมาดูเอ้ามอเตอร์ไซค์นายธลิตล้มคว่ำอยู่กลางถนน
แล้วนายธริศก็นอนจมกองเลือดเลยค่ะ ปกติเนี่ยที่เขามาเช่า
นิสัยเขาเป็นคนลักษณะไงฮะ เขาเป็นคนดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาก็เป็นคนที่ว่าใครดีมาเขาก็ดีไปไม่ดีเขาก็ไม่ดี ตรงไปตรงมา การการการพูดเขาจะเป็นลักษณะ พูดตรงไป ทางด้านผู้กำกับสภ.แม่สวยนะคะก็บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายนายธนกฤษ คนนี้ค่ะ ก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วล่ะ
ออกจากบ้านไปซื้อของที่ตลาดอำเภอแม่อายที่เชียงใหม่แล้วก็วกกลับมาที่บ้านพักนะคะ
หลังจากนั้นมานอนต่อก่อนจนตีห้าค่อยออกไปขายของ
แต่ก็อย่างที่บอก สามร้อยเมตรเท่านั้น คนร้ายไม่รู้มาจากไหนอะ
คว้าลูกซองยิงเข้ากลางหลังเขาแล้วเป็นกระสุนลูกปลายค่ะ
กระจายเต็มแผ่นหลังจนเขาเสียชีวิตเลยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าลักษณะนิสัยของผู้ตายเป็นยังไง
เขาบอกว่าเป็นคนโผงผางค่ะเป็นคนไม่ยอมคนง่าย
แล้วก็อาจจะใช้ถ้อยคำรุนแรงไปบ้างนะคะก็เลยอาจจะทำให้คนไม่พอใจหรือเปล่า
มีรายงานด้วยว่าผู้ตายเนี่ยมักจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่อำเภอแม่อายกับเพื่อนสนิทอยู่บ่อยครั้ง
แล้วไม่นานมาเนี้ยเพิ่งจะทะเลาะกับเพื่อนสนิทถึงขั้นแบบไม่เผาผีกันเลยค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเตรียมจะเรียกตัวเพื่อนแล้วก็น้องของคนตายมาสอบสวน
และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีนะคะ